วันก่อนเขาก็มาที่บันเทิงไทยรัฐของเรา

การกรณีโกงชงโกงแชร์ที่ว่ากันไป

เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อลงบันทึกประจำวัน
กรณีถูกลูกแชร์ค่ะที่เปียร์แชร์ไปแล้วโกงเงิน
อันนี้ของเธอเธอก็โดนโกงเหมือนกันเธอว่าอย่างนั้นนะคะ
สร้างความเสียหายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท
เมื่อวานนี้มีการนัดเจรจากลายเกลี่ยกัน
ค่ะกับลูกแชร์สามรายจากทั้งหมดสิบราย
ไม่ได้แปดสิบรายอย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้นะคะ
เธอบอกว่ามีการเปียร์แชร์ไปแล้วเพื่อขอเงินคืน
กลับไปจ่ายให้กับผู้เสียหายด้วยแต่ว่าในขณะนี้ค่ะ
ทั้งสามรายยังไม่ได้เดินทางมาแต่อย่างใด
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตัวเธอเองเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้โกง

เพราะว่าตอนนี้เธอไม่ได้เหลืออะไรแล้ว
แล้วก็ยังต้องนำเงินส่วนตัวนะคะรวมไปถึงเงินของลูกแชร์รายอื่น
หมุนชดใช้กับผู้เสียหายคนอื่นอีกด้วยค่ะ
ยังไงก็ตามค่ะเอมมี่บอกว่าไม่ได้ต้องการให้เรื่องนี้เป็นคดีความ

เพื่อเป็นการยืนยันว่าเธอไม่ได้โกง
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ
คือกระแสโซเชียลทางด้านลบของเธอเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะคะ
สำหรับกรณีนี้หลายคนก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนโกงตราหน้าเธอไปเรียบร้อยแล้ว
ว่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอก็พยายามปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง

นั่นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวคดีความว่ายังไงคะเดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งละกันนะคะ